ไปดูเหตุสลดนะคะอยากให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นดูว่า
ถ้าคุณผู้ชมอยู่ในเหตุการณ์มีความคิดเห็นอย่างไร
หรือถ้าเป็นพ่อแล้วมีลูกติดยาเสพติดหนัก
จนกระทั่งไปทำร้ายร่างกายคนอื่น
ท้ายที่สุดพ่อตัดสินใจฆ่าลูกตายนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่พัทธลุงเมื่อคืนวานนี้นะคะ
ตำรวจสพเขาชัยสนพร้อมด้วยทีมแพทย์และกู้ภัย
มาตรวจสอบเหตุคนถูกยิงเสียชีวิตที่บ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่หมู่สองตำบลโคกม่วงอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทธลุง
ไปถึงที่เกิดเหตุพบศพนายพงศักดิ์เป็นนามสมมุตินะคะ
อายุยี่สิบหกปีนอนเสียชีวิตอยู่บนแคร่ไม้ภายในห้องโถงกลางบ้าน
สภาพศพเนี่ยถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามมบริเวณท้ายทอยหนึ่งนัด
ข้างศพพบหัวกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่หนึ่งหัว
ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ทราบผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหน
แท้ของผู้เสียชีวิตสมมุติว่าชื่อนายทวีศักดิ์อายุสี่สิบห้าปีนะคะ
ส่วนย่าของผู้ตายที่มาเห็นเหตุการณ์เห็นหลานนอนเสียชีวิตอยู่เนี่ยก็เป็นลมหมดสติเลยนะคะ
ญาติญาติต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล
ทีนี้เรื่องราวเป็นไปเป็นมาอย่างไรก็ได้ไปพูดคุยสอบสวนจากญาตินะคะ
ทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายมาที่บ้านย่าคือบ้านหลังนี้แหละค่ะ
มาเพื่อขอเงินจากคุณย่าจะไปซื้อยาเสพติด
แต่ย่าก็ไม่ให้ให้ไปหลายครั้งก็ไปซื้อยาเสพติดมาเสพ
ก็เลยมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงทำร้ายย่าด้วยเห็นว่าอย่างนั้นนะคะ
ทำให้พ่อเนี่ยผู้ที่อยู่บ้านที่อยู่ถัดไปประมาณสักยี่สิบสามสิบเมตร
ทนไม่ไหวเดินมาที่บ้านหลังที่เกิดเหตุมาบ้านย่าเนี่ยค่ะ
แล้วก็อาศัยช่วงเวลาที่ลูกชายเมาหลับเนี่ยนะคะ
ยิงลูกชายไปที่ท้ายถอยจนเสียชีวิตค่ะ
พอมีเสียงดังก็หลังจากนั้นก็เหตุการณ์
เดียวนะไม่แน่ใจนัดเดียว ญาติญาติก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะ
ล่าสุดผู้ต้องหาก็คือพ่อเนี่ยหลังจากที่ยิงลูกชายแล้วก็นำ
ปืนที่ใช้ก่อเหตุเดินทางไปมอบตัวกับตำรวจ
พร้อมทั้งสารภาพนะคะว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ที่ทำลงไปเนี่ยเพราะทนพฤติกรรมของลูกไม่ไหวจริง

แล้วก็ไปลักเล็กขโมยน้อยของชาวบ้านเขาเดือดร้อนรำคาญไปทั่วหมู่บ้านนะคะ
แล้วทุกครั้งที่มาขอเงินย่าพอขอไม่ได้
ก็จะโวยวายทำร้ายร่างกายผู้อื่นรวมถึงย่าด้วย
พ่อก็เล่าความอึดอั้นตันใจเนี่ยนะคะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่สอบปากคำผู้ต้องหาเสร็จแล้ว
ก็ไปชี้จุดเกิดเหตุที่บ้านหลังดังกล่าว
และด้วยความเห็นใจไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะคะ
ตำรวจจึงอนุญาตให้ผู้ต้องหานั้นประกันตัวได้
เพื่อที่จะกลับไปบำเพ็ญกุศลศพให้กับลูกชาย
ทีนี้มีการตรวจสอบประวัติของผู้เสียชีวิตนะคะ
พบว่าเคยถูกจับกลุ่มคดียาเสพติดมาแล้วสามครั้ง
ถูกจับคดีรักทรัพย์อีกหนึ่งครั้ง
ล่าสุดเพิ่งจะพ้นโทษจากการคุมประพฤติ
จากทันทะสถานเปิดบ้านนาวงได้เพียงหนึ่งเดือน
ก็ถูกยิงเสียชีวิตแบบนี้
ส่วนพ่อก็ตำรวจนั้นตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ คุณผู้ชมครับอีกที่